ส่วนเรื่องนี้ค่ะเดือดกลางสี่แยกเลยค่ะ
รถคันหนึ่งกับรถแท็กซี่
รถแท็กซี่เนี่ยจริงรับผู้โดยสารต่างชาติมา
จะไปส่งนะคะจะไปส่งที่พัทยา
ปรากฏว่าพอไปชนกับรถเก๋งที่กลางสี่แยก

ต่อยหน้าลุงคนขับด้วยค่ะ
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยค่ะ

ตำรวจที่สพเมืองพัทยาที่ชนบุรีได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถชนกัน

คนเจ็บก็คือโชเฟอร์แท็กซี่
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงถนนสุขุมวิทย
ฝั่งขาเข้าชนบุรีตรงแยกไฟแดงเลยค่ะพัทยากลาง
พอไปตรวจสอบแท็กซี่คันนี้ค่ะ
คนเจ็บเนี่ยคือนายสุธิพงศ์พุทธานุรักษ์อายุหกสิบเจ็ดปี
ตัวรถเองก็ได้รับความเสียหายนะคะ
แล้วรถเก๋งคันขาวคนขับเนี่ยอายุยี่สิบสี่คือนายอภิษฎเฉลียวฉลาดนะคะ
ด้านหน้าก็ได้รับความเสียหายเหมือนกัน
เพราะว่ารถคันขาวนี้ดูสิชนกับรถแท็กซี่ค่ะ
ซึ่งตัวคุณลุงคนขับเองเนี่ย
เขาบอกว่าเขาโดนคนขับรถเก๋งขาวคันนี้มาชกหลายหมัดเลยค่ะ
ลุงเล่าให้ฟังนะว่าลุงรับผู้โดยสารชาวต่างชาติ
มาจากสุวรรณภูมิก็จะมาส่งที่พัทยาใช่ไหม
เลี้ยวเข้าพัทยากลางก็มั่นใจแล้วล่ะตอนนั้นมันเป็นไฟเขียว
แต่ปรากฏว่าเก๋งขาวคันนี้เขามาเร็วมาก

รถลุงเสียหลักหมุนคว้างตรงขวางถนนเลย
ทีนี้พอลงจากรถมาได้คู่กรณีเข้ามาใส่ลุงเลยค่ะ
ชกหน้าชกเบ้าตา
นักท่องเที่ยวที่เป็นผู้โดยสารก็ตกใจนะ
แล้วลุงอายุเยอะแล้วลุงบอกว่าลุงจะไหวสู้ได้ยังไง
คุณคิดดูสิหกสิบเจ็ดกับยี่สิบสี่อายุต่างกันตั้งเท่าไหร่คะ
แล้วลุงได้รับบาดเจ็บนี่ยังโชคดีนะที่มีคนเข้ามาห้าม
ค่ะ เขาขึ้นมามากระทืบมากระทืบขึ้นมาเหยียบรถแล้วกระทืบ
กระทืบเสร็จแล้วมาต่อยผมเนี่ย มาชกผมอีกทีนึง อ๋อ

แล้วฝั่งคู่กรณีคนที่ขับเก๋งขาวเนี่ยนะ
นายอภิษฎเนี่ยเขาบอกว่าผมต่อยโชเฟอร์จริง
ก็ฝั่งนั้นเขาฝ่าไฟแดงมาก่อน

ทำผิดกฎหมายจราจรจริงมันก็ต้องไปว่ากัน

อย่ามาสารเตี้ยแล้วก็ไปต่อยเขาแบบนี้
เนี่ยคุณเห็นไหมเขายอมรับใช่ไหม

ตำรวจให้เป่าแอลกอฮอล์เป่าแอลกอฮอล์มาปั๊บอ่า
ปริมาณแอลกอฮอล์มันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้นี่ แล้วคุณยังจำท่าทีของนายอภิสิทธิ์เมื่อกี้ได้ใช่ไหม
กับท่าทีของนายอภิษฎตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะ
เมื่อกี้ตอนที่ให้สัมภาษณ์ตรงที่เกิดเหตุตรงแยกไฟแดงดูดุดันใช่ไหม
ผมยอมรับผมต่อยอะแต่ว่าพอผลออกมาวัดแอลกอฮอล์ได้ร้อยกว่ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แห่คราวนี้ไม่ดุดันไม่แข็งกล้าวอ่อนระทวยเลยค่ะ
ผมยืมเขาได้ประมาณเกินพี่ ถ้า เกินใช่ไหม

ไหม ร้อยร้อยต้นต้นๆพี่ ร้อยต้นๆเนาะ
ถ้าจะช่วยผมผมผมยืมเขาได้ประมาณหมื่นนะพี่ช่วยได้ไหม
พี่ช่วยได้ไหมผมยืมเขาได้ประมาณหมื่นนึง
อันนี้คือจะเอามาจ่ายค่าปรับร้อยกว่าพี่ร้อยต้น

แล้วอภิษฎคนนั้นไปไหนแล้วอะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันค่ะว่ายังไงต้องดำเนินคดีกับนายอภิษฎ
เดี๋ยวจะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดด้วย
ที่เขาบอกว่าโชเฟอร์ฝ่าไฟแดงมาใช่ไหม
แล้วตัวผมมาถูกก็เลยต่อยลุง
เดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดอันนี้ต้องเป็นหลักฐานเลยแหละ
ได้สรุปสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วยค่ะ